คุณผู้ชมไปช่วยซับน้ำตาชาวนาที่จังหวัดยะโสธรกันหน่อยนะคะ
เคราะห์ซ้ำกรรมสัตว์หรือกระไรไม่ทราบ

ข้าวได้รับความเสียหายเขาพยายามเก็บเกี่ยวข้าวที่เหลือ
เพื่อที่จะเอาไปขายเป็นรายได้พอเลี้ยงชีพคุณ
แต่ปรากฏว่าโดนขโมยค่ะเข้าไปในบ้านเลยอะ
ขโมยข้าวไปสองกระสอบน้ำหนักสักประมาณห้าสิบเจ็ดกิโลกรัม
โชคยศเจริญอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นชาวนาที่ยะโสธร
พานักข่าวของเราไปชี้จุดเกิดเหตุนะคะ
เธอออกมาร้องทุกข์เธอบอกว่าคนร้ายเนี่ยอาศัยช่วงกลางดึกย่องเข้าไปในบ้าน
ไปขโมยข้าวเปลือกที่เธอเก็บไว้หายไปสองกระสอบเนี่ยลักษณะกระสอบเป็นแบบนี้นะคะ
คุณออนอนงเล่าต่อบอกว่าเธอนะอุตส่าห์เก็บเกี่ยวข้าวที่เหลือจากน้ำท่วม
เก็บมาได้ยี่สิบเจ็ดกระสอบก็หวังแล้วค่ะว่ายี่สิบเจ็ดกระสอบเนี่ย
ประทังชีพเลี้ยงชีพครอบครัวส่วนหนึ่งก็เอาไว้กินส่วนที่เหลือก็เอาไปขาย
บอกว่าเอาข้าวเปลือกไปตากให้แห้งแห้งเสร็จปุ๊บมาเก็บไว้ที่บ้าน
เตรียมเอาข้าวเปลือกทั้งหมดไปเก็บในยุ้งฉางแต่คนต่างจังหวัดเขาก็ดูเลิกนะ
จะเอาเข้ายุ้งฉางเขาก็ดูเลิกเขาบอกว่าเลิกงามยามดีก็คือวันพรุ่งนี้
พฤหัสบดีแต่กลางดึกที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมคนร้ายเนี่ย
แอบย่องเข้ามาขโมยข้าวเปลือกของเธอไปสองกระสอบรวมน้ำหนักข้าวเปลือกที่หายไปห้าสิบสี่กิโลกรัม
ราคาข้าวก็ถูกน้ำก็ท่วมเสียหายไปเยอะ
ก็หวังว่าจะเก็บเกี่ยวข้าวที่เหลือกินเอง
แต่ทำไมขโมยถึงมาซ้ำเติมกันแบบนี้
คุณออนอนงเธอบอกว่าเขาจะไม่ทน
สุดท้ายตัดสินใจไปแจ้งความที่โรงพักคำเขื่อนแก้ว
เพื่อให้ตำรวจช่วยเร่งติดตามหัวขโมยรายนี้
ดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้
ตำรวจว่าไงตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
ไปพบว่ามีรอยเท้าของคนร้ายที่ไม่สวมรองเท้าด้วยนะ

เจ้าหน้าที่คาดว่าคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุครั้งนี้
น่าจะเป็นวัยรุ่นในชุมชนในระแวกนั้นแหละค่ะ
ฉวยโอกาสในช่วงกลางดึกไปก่อเหตุนี้นะคะ
เราได้แต่ภาวนาขอให้ตำรวจทำหน้าที่จับโจรจับคนร้าย
ดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้โดยเร็วนะคะ